เมื่อวานนี้ค่ะเกิดเหตุระทึกนะคะที่นครปฐมช่วงห้าโมงเย็น
คือตำรวจเนี่ยไล่ล่าคนร้าย
ยังไม่รู้เลยนะว่าเขาทำผิดอะไรแต่ที่แน่คือเขาแหกด่านตรวจ
เป็นรถเก่งนะแหกด่านตรวจตำรวจก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
หนีไปหลายอำเภอมากหลายสิบกิโลเมตรนะคะ
ตำรวจยิงยางล้อรถแตกก็แล้ว
รถเขาเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าก็แล้วไม่หยุดสุดท้ายจบแบบนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะไล่ตามกันมาสุดท้ายแล้วเขาเหมือนจะจอด
พอตำรวจลงจากรถให้ไปบอกให้เขาลงจากรถเคาะกระจกปุ๊บ
ปรากฏเขาถอยรถยาวเลยนะคะตำรวจก็ยิงยางสกัดไป
คือหลังจากเหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ยยิงยางสกัดจนล้อหน้านี่ยางแตกไปหมดแล้ว
แต่เขาก็บดแม็กซ์ไปเรื่อยจนกระทั่งเสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้าก็ยังขับหนีต่อ
ทั้งที่ยางแทบจะไม่เหลืออยู่ที่ล้อแล้วอะค่ะจนสุดท้ายเนี่ยรถมันไปต่อไม่ได้
เขาก็เลยวิ่งลงจากรถแล้ววิ่งมาแบบนี้วิ่งเข้าป่า
ตำรวจก็วิ่งตามบอกให้มอบตัว คนร้ายใช้ปืนเก้ามมยิงต่อสู้นะคะ
กระสุนเนี่ยมาโดนจ่าสิบตำรวจสิริวัตรบุตรศรีด้วงที่ขาค่ะ
ตำรวจก็ต้องวิทยุขอกำลังเสริมมาปิดล้อมสุดท้ายยิงต่อสู้กัน
ตายนะคะ ถูกวิสามันฆาตกรรมเสียชีวิตค่ะ
นี่ค่ะ จุดเกิดเหตุคือป่าย่า
อันนี้คือตำรวจที่โดนยิงนะคะ เนี่ยเห็นไหมมีโดนแผลโดนยิงที่ขาเนี่ย
โอ้ ก็เลยต้องพยายามห้ามเลือดแล้วก็ก่อนส่งโรงพยาบาล ชุดหนึ่งเนี่ยห้ามเลือด
ชุดหนึ่งวิ่งตามคนร้ายอยู่ครับสุดท้ายแล้วหลังจากยิงต่อสู้กัน
คนร้ายกระสุนเข้าหัวนะคะถูกวิสามันฆาตกรรมจนเสียชีวิต
ตรงนี้เป็นป่าย่าอยู่ในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
พอไปตรวจสอบดูปรากฏว่ารถเก๋งคันก่อเหตุอยากจะให้คุณผู้ชมดูภาพมาก
ที่คนร้ายขับหนีตำรวจมาดูสภาพสิคะนั่นท้ายรถนะคะยุบเข้าไปเลยเพราะอะไร
ถอยชนรถตำรวจมาท้ายรถนี่พังยับเยินเลยค่ะ
ส่วนหน้ารถเนี่ยนะคะล้อเนี่ยเหลือแต่แม็กซ์ยางไม่มีแล้ว
มีรอยกระสุนสองรูด้วยในรถเนี่ยมีอาวุธปืนสั้นจุดสามแปดหนึ่งกระบอก
ระเบิดควันอีกหนึ่งลูกห่างออกไปสามร้อยเมตรนะคะ
พบศพนายสอนเทพอายุยี่สิบหกปี
เป็นเจ้าของรถนอนคว่ำหน้าถูกยิงเข้าที่ศีรษะมือขวายังกำปืนเก้ามอมอ
ซึ่งยิงไปจนหมดแมกกาซีนแล้วแน่นเลยนะคะ คุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ค่ะ
ก็ยังมีข้าวของของผู้ก่อเหตุตกอยู่เลยกางเกงหมวกบุหรี่
เพื่อจะเก็บไปให้หมด เราไปไล่หากล้องวงจรปิดระหว่างทางอะค่ะ
จังหวะที่คนร้ายขับรถหลบหนีตำรวจเห็นว่าตอนนั้นท้ายรถเนี่ยมันพังยับไปแล้ว
คุณผู้ชมลองดูนะ คันนี้ค่ะเห็นไหมท้ายรถมันบี้ไปแล้วเพราะว่าถอยรถชนตำรวจนะคะ
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ของสายตรวจขี่ตามไปติดสองคนนั่นเห็นไหมคะ
ตีโค้งไปแล้วอีกจุดหนึ่งเป็นภาพกล้องวงจรปิดบ้านใกล้กับที่เกิดเหตุค่ะ
ไม่เห็นภาพแต่เสียงชัดเจนมาก
ข่าวนั่งนับมาให้ สามสิบสี่ นัดนะคะ เน้นๆ น่าจะเป็นจังหวะที่ยิงต่อสู้กันระหว่างคนร้ายแล้วก็ตำรวจนะคะ
อย่างที่บอกปืนในมือคนร้ายคือกระสุนหมดแมกกาซีนเลยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงรถเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้าก็รีบออกมาดู
แต่เจอตำรวจยิงยางสกัดก็เลยคิดว่าอันนี้ไม่ปกติแล้วล่ะ
แล้วคนขับรถเก่งก็วิ่งลงไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่พงหญ้า
ตำรวจก็นำกำลังเสริมทยอยมาปิดล้อม
ไปครึ่งชั่วโมงได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
แล้วก็ได้ยินเสียงตำรวจตะโกนว่าเคลียร์พื้นที่สำเร็จแล้ว
พอชาวบ้านเดินออกมาดูปุ๊บเนี่ยก็เห็นว่าคนร้ายถูกวิสามันฆาตกรรมไปแล้วนะคะ
ถามชาวบ้านว่าชาวบ้านมองเหตุการณ์นี้ยังไง
ชาวบ้านบอกว่าตำรวจทำถูกแล้ว
เพราะถ้าปล่อยให้หนีไปในเขตชุมชนเนี่ย
เฉียวชนผู้อื่นจนได้รับอันตรายไปด้วย

ตำรวจยังไม่กล้าเข้าไปเลยเพราะว่าคนร้ายมีอาวุธไง

เจ้าหน้าที่ที่โดนยิงเขาก็หลบอยู่ในบ้านหนู

สองสองสามคนไม่กล้ารอกำลังเสริมจากนครชัยศรีมา
ทีนี้พอพวกนอกเครื่องแบบมาปุ๊บ

เหมือนกับว่ามีการเจรจาว่าให้มอบตัวนะอะไรอย่างนี้อยู่ตรงนี้ไหม
เสร็จแล้วเขาเหมือนเขายิงสู้อะ
ยิงสู้มานัดหนึ่งตำรวจก็เลยลุยเลย
เราได้คุยกับสิบตำรวจสิริวัตรคนเจ็บนะคะ

ขับหนีไปผ่านไปหลายตำบล

แล้ววนกลับมาที่ตำบลห้วยพลูนครชัยศรีอีกรอบนึง

ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ยิงนายสอนเทพก่อนแต่ว่าอีกฝ่ายเปิดฉากยิงใส่ตำรวจก่อน
ก็เลยต้องมีการยิงปะทะต่อสู้ป้องกันตัวกัน
ทีมข่าวเราไปงานศพของนายสอนเทพในพื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ

คือแฟนสาวเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือแฟนนุ่มเนี่ยชอบเล่นปืนก็เคยเห็นพกปืนติดตัวอยู่หนึ่งกระบอก

ส่วนเรื่องยาเสพติดหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายอะไรเนี่ยเธอบอกเธอไม่รู้นะ
เพราะแยกกันอยู่กับแฟนหนุ่มมาเจ็ดแปดเดือนแล้ว
รถคันก่อเหตุเนี่ยเป็นชื่อเธอ แต่เธอไม่ได้ใช้เลย

ซึ่งเหตุการณ์นี้เธอบอกว่าเธอไม่ได้ติดใจ
เพราะว่าเธอเข้าใจว่าแฟนนุ่มยิงตำรวจก่อน
แต่คนที่ติดใจคือพี่ชายของผู้ตายค่ะพี่ชายของคนก่อเหตุ

เขาบอกตำรวจยิงยางรถยนต์ใช่ไหม
ถ้ายิงยางจริงทำไมกระจกทุกบานมันแตกละเอียดขนาดนั้นน่ะ
เขาก็เลยอยากจะขอดูกล้องบันทึกภาพจากตำรวจหน่อยได้ไหม
เพราะเดี๋ยวนี้ตำรวจเขาจะมีไม่กล้องติดหมวกก็ติดหน้าอกใช่ไหมคะ

ก็ยอมรับแหละว่าสองปีมานี้เนี่ยน้องชายมีพฤติกรรมชอบเล่นปืน

แต่ส่วนตัวเนี่ยไม่เคยเห็นน้องมีเรื่องทะเลาะวิวาส

เขาเองก็อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับน้องชายด้วย
ที่ไปพี่ไปสนามยิงปืนยิงอะไรเงี้ย พกปืนเป็นประจำทุกวันไหมครับ พกปืนเป็นประจำทุกวันไหมไม่ค่ะกระจกมันแตกไปแล้วไงคะเราไม่ได้เราติดใจ ติดใจคืออยากแค่เห็นกล้องของตำรวจแค่นั้นเอง ถ้าเราเห็น
แล้วก็ถ้าเรากระจ่างเราอะไรเราก็จะไม่ไอ้นี่แล้ว
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงว่าเขาทำตามยุทธวิธีอะไรอย่างนี้ค่ะ

เครือสุนทรวนิษฐ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม

เพราะคนร้ายกระหน่ำยิงใส่ตำรวจแบบไม่ยั้ง
ถ้าไม่ตอบโต้เนี่ยฝ่ายสูญเสียก็อาจจะเป็นฝั่งตำรวจได้

หนีอะไรขนาดนั้นในเมื่อในรถเนี่ยเอาเจอปืนกับระเบิดควัน
แต่นอกจากนั้นมันมีอะไรถึงขั้นต้องหนีขนาดนี้

คิดว่านายสอนเทพน่าจะไปก่อเหตุผิดกฎหมายในพื้นที่อื่นมาก่อน
พอเจอตำรวจก็เลยกลัวความผิดถึงได้ขับแหกด่าน
เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องรอเรียกพยานใกล้ชิดมาสอบเพิ่มเติม

เคยถูกจับข้อหาประกอบอาวุธปืนขายโดยผิดกฎหมาย
และข้อหาพยายามฆ่าเมื่อสิบปีก่อนค่ะ
เมื่อกี้พี่ของผู้ตายที่ว่าติดใจเนี่ย